ดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่พบศพสาวไฮโซชาวลาวอะค่ะที่ถูกฆ่าแล้วก็นำศพยัดใส่กระเป๋าทิ้งแม่น้ำโขง
คือล่าสุดเนี่ยค่ะได้รับคำยืนยันว่าผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาวชาวลาวจริง
และเธอมีฐานะร่ำรวยจริงเป็นถึงประธานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่
เชื่อว่าคุณผู้ชมตามข่าวนี้กันอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายนไปพบศพหญิงสาวถูกฆาตกรรมโหดเยี่ยม
นำศพยัดใส่กระเป๋าเดินทางแล้วก็ลอยอยู่ในแม่น้ำโขงอะค่ะ
ไปติดแพร่จอดเรือกองบังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดนครพนม
วันพบศพเจ้าหน้าที่เจอกระเป๋าเดินทางล้อลากขนาดใหญ่สีดำ
กว้างสักประมาณเก้าสิบเซนติเมตรยาวหกสิบเซนติเมตร
ด้านในคือศพนะคะ ศพผู้หญิงผมยาวอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ผิวขาว
ใส่เสื้อแขนกุดสีฟ้า กางเกงยีนขายาวสีน้ำเงิน
แล้วก็เหมือนกับมีการคลุมด้วยถุงดำด้วยค่ะเอาถุงดำคลุมทั้งตัวเลย
สภาพใบหน้าคล้ายถูกทุบด้วยของแข็งนะคะ
ศพยัดในกระเป๋าในสภาพตัวงอคุดคู้ไม่ได้มีเชือกมัดอะไรค่ะ
นอกจากนี้ก็ตรวจสอบเจอหินภูเขาขนาดใหญ่ความยาว สามสิบ เซนติเมตร กว้าง สามสิบ เซนติเมตร ยัดในกระเป๋า
คือเอาไว้ถ่วงน้ำอะนะคะคาดว่าเพื่อให้จมลงไปใต้น้ำ
ไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรเลยไม่มีตำหนิบาดแผลตามร่างกายด้วย
ไม่สามารถตรวจสอบรูปภัณฑ์สันธารได้ด้วยเนื่องด้วยสภาพศพที่มันตรวจสอบไม่ได้แล้วอะค่ะ
ก็ส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศที่ขอนแก่น
ก็เก็บรายละเอียดหลักฐานอะไรเท่าที่เจอนำไปประกอบในการดำเนินคดี
ล่าสุดทางสถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นประสานกับทางตำรวจสภ.ธาตุพนม
นำร่างของผู้เสียชีวิตไปเก็บรักษาไว้ในห้องดับจิตโรงพยาบาลนครพนม
รอญาติมายืนยันตำหนิรูปภัณฑ์แล้วก็รอผลตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ
ผลชนสูตรก็คือถูกทำร้ายอะค่ะมีแผลถูกทุบด้วยของแข็งที่หน้า
แล้วก็มีร่องรอยถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
กระสุนฝังอยู่สองนัดนะคะที่บริเวณศีรษะนะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตติดต่อมาแล้วบอกว่านี่คือ
ญาติเขาเป็นหญิงสาวชาวลาวอายุสี่สิบชื่อนางวิพาพร
เป็นประธานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่เวียงจันทร์สปปลาว
แล้วก็เจอรถของผู้เสียชีวิตถูกทิ้งลงน้ำโขงด้วยค่ะ
ทางฝั่งสปปลาวอะค่ะเนี่ยรถเขา รถหรูถูกทิ้งลงน้ำ
ก็นี่เป็นเบาะแสสำคัญนะคะที่เชื่อว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นที่สปปลาว
แล้วก็มีลูกสาวอายุห้าขวบที่หายตัวไปด้วย
ซึ่งการรับศพเนี่ยค่ะก็ตอนนี้ต้องรอญาติมายืนยันนะคะ
อยู่ระหว่างขั้นตอนการประสานรับศพระหว่างประเทศอยู่
ผู้กำกับการสพธาตุพนมก็เลยบอกว่าเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ย
พอส่งศพไปชนะสูตรเรียบร้อยได้ผลการชนะสูตรเรียบร้อย
มีร่องรอย การถูก ทำร้าย มีกระสุนฝังในอยู่เนี่ยค่ะ เพราะ ว่าเป็นคน ที่แน่นอน แล้ว
ก็จากการสอบสวนเชิงลึกก็แน่ถูกฆาตกรรมนะคะ
แล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ยังไม่รู้ที่มาว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
ใครเป็นผู้ก่อเหตุรายละเอียดเป็นยังไง
เพราะว่าตำรวจไทยไม่มีอำนาจไปสอบสวนระหว่างประเทศต้องรอญาติของผู้เสียชีวิต
มายืนยันตำหนิรูปภัณฑ์รอผลตรวจดีเอนเอเท่านั้นเอง
ตำรวจทางฝั่งเราอะค่ะทางฝั่งไทยเนี่ย
ก็มีหน้าที่เพียงแค่ยืนยันตำหนิรูปภัณฑ์สันธารของผู้เสียชีวิต
เพื่อให้ญาติมั่นใจว่าใช่ญาติของเขานะ
แล้วก็จะได้รับร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนเรื่องคดีความเนี่ยมันเกิดขึ้นที่สปลาว
ก็ต้องให้ทางตำรวจที่นั่นดำเนินการ
มาดูศพแล้วปรากฏว่าเป็นเป็นญาติของเขาจริงๆนะครับ
ผู้ตายในคดีนี้นะครับเป็นญาติของเขา ยืนยันตัวตนนะครับ
หลักคือเขาดูจากมีอะไรที่เป็น
เชื่อว่าเป็นผู้สูญหายครับที่เขาระบุครับ
แล้วก็ไฝนะครับไฝที่กกหูซ้ายเนี่ย
นะครับเขามาดูแล้วเนี่ยเป็น ผู้ตายเนี่ยเป็นเป็นญาติเขาเองครับ
ถ้าญาติมาติดต่อขอรับศพก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ

ทางไทยไม่มีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนปมคดีฆาตกรรมค่ะ ครับ